หนุ่มคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับหนุ่มเจมส์มา
หลังจากที่เล่นละครประกบคู่กับนางเอกสาวคิมเบอร์รี่
ถูกต้องแต่ว่าโดนกระแสเมาส์แรง
มาว่าเป็นคู่แต่ไม่ใช่คู่จิ้นนะ

เป็นคู่รักเลสเบียนกับสาวคิม
คือจริงแล้วหนุ่มเจมส์มาเขาถูกเมาส์ว่าแบบ
ตัวเองไม่แมนมีรสนิยมที่ไม่ชอบผู้หญิงหรือเปล่า
งานนี้เจมมาก็เลยออกมาเคลียร์เลยว่า
ผมเนี่ยแมนร้อยเปอร์เซ็นต์แมนทั้งแท่งแล้วก็ยังชอบผู้หญิงอยู่นะครับ
ยังคงถูกจับจ้องกับประเด็นเดิม

ที่หลายคนมองว่าเขามีร่างเป็นชายแต่ใจเป็นหญิง
โดยเฉพาะตอนที่เล่นละครคู่กับนางเอกสาวคิมเบอร์รี่
ก็โดนเมาส์ว่าเป็นคู่รักเลสเบียน
พระเอกหนุ่มออกมายืนยันอีกครั้งว่า
ยังชอบผู้หญิงและเป็นชายแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่ซีเรียสที่ถูกเมาส์เรื่องเดิม

เป็นเพราะยังโสดจึงทำให้คนคิดไปในประเด็นนี้ต่างนานา
แต่พระเอกหนุ่มก็ไม่ได้รีบร้อน
หากเจอคนที่ใช่ก็พร้อมเปิดตัวค่ะ
แต่ส่วนตัวเองผมเป็นผู้ชายครับผมไม่ได้เป็นเลสเบียนครับผม
ไม่ไม่รู้สึกแย่ครับรู้สึกเอ่อก็
ถ้าคุณดูแล้วคุณแฮปปี้ผมก็โอเคครับผม
เฉยครับผมก็แซวกันมาหลายปีแล้วผมก็ชินครับอันนี้
ก็แค่รู้สึกว่าเราเองก็ยืนยันมาหลายครั้งแล้วว่าเราก็เป็นผู้ชาย
ก็ชอบผู้หญิงแล้วก็ไม่มีอะไรจะพูดครับ

อาจจะส่วนหนึ่งครับผมแต่ว่าผมก็ยังไม่มี

เรายังไม่เจอใครไงเรายังไม่เจอใครที่เราชอบครับผม
ถ้าผมเจอแล้วที่ชอบผมจะบอกครับผม

ไม่ต้องสวยมากคือขอให้อยู่ด้วยแล้วมีความสุข
คุยกันรู้เรื่องแม้ก็แต่ทะเลาะกันยังแฮป